ตอนนี้การค้นหาผู้สูญหายอีกหนึ่งราย

รวมทั้งเรื่องของการกู้ซากเรือ
หลังจากที่มีการอุดรอยรั่วแล้ว
หลังจากนี้ก็จะมีการเคลื่อนย้ายนะคะ
ไปที่คานเรือศรีเจริญนั่นเอง

เกาะติดสถานการณ์อยู่ตั้งแต่วันที่เกิดเหตุนะคะ

ในการกู้ซากเรือจากผู้สื่อข่าวของเรานะคะ
คุณสมศักดิ์ศรีชุ่มรายงานจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังช่วยกันนำศพ

อายุ แปดสิบเก้า ปีขึ้นมาจากแม่น้ำเจ้าพระยา
หลังพบที่บริเวณวัดกลางคลองตะเคียน
ห่างจากจุดเกิดเหตุที่วัดสนามชัยประมาณห้าร้อยเมตร
ซึ่งถือเป็นศพสุดท้ายรายที่ ยี่สิบแปด

เนื่องจากเด็กชายอภินันแสงคำอายุสองปี
ไม่พบรายชื่อในระบบทะเบียนราช

เจ้าหน้าที่ต้องระดมกำลังกว่าร้อยคน

โดยใช้วิธีนำเครนสองตัวน้ำหนักกว่า สี่สิบ ตัน

ซึ่งเริ่มตั้งแต่เวลาประมาณ สิบ นาฬิกา
โดยใช้เวลาเกือบเจ็ดชั่วโมงจึงแล้วเสร็จ
ระหว่างที่ดำเนินการนั้นเจ้าหน้าที่ต้องเจออุปสรรค

ทำให้น้ำไหลเชี่ยวระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
เจ้าหน้าที่ต้องเพิ่มความระมัดระวังมากเป็นพิเศษ

เจ้าหน้าที่ก็ได้เข้าตรวจสอบเพื่อหาผู้สูญหายแต่ไม่พบ
จึงใช้เรือลากจูงไปตามแม่น้ำเจ้าพระยา
เพื่อไปหาจุดที่น้ำไม่ไหลเชี่ยวและนิ่งกว่าหน้าวัดสนามชัย
หลังจากลากไปประมาณห้าร้อยเมตร
ก็ยกเรือขึ้นที่บริเวณวัดกลางคลองตะเคียน
เพื่อทำการอุดรูรั่ว
ด้านนายอันนบกุดีพันธ์ผู้ประสบเหตุในวันนั้น

พร้อมให้ดูร่องรอยบาดแผลที่ทำให้เขาเจ็บปวดจากอุบัติเหตุ
ปล่อยถังไว้พอดีมันมีเจสสกีกลุ่มหนึ่งผ่านมาเราไม่รู้ว่าเจสสกีกลุ่มนี้มันมาจากไหนนะเขา
มาจากไหนเราก็ไม่รู้ เขาก็บอกว่า หมอบอกว่าผมถามแม่ว่าเป็นไงบ้างเขาบอกพอดีพี่ไอ้น้องคนนั้นน่ะมันผ่าน
มานะบอกว่าป้าเกาะเรือไว้อย่าปล่อยนะเกาะเรือไว้แล้วเขา
ก็เอาแม่ผมเข้ามาส่งข้างใน เข้ามาส่งที่ริมฝั่งเขื่อนผมก็เข้าไปหาเขาเข้าไปหา
ไม่เป็นไรเพราะลูกชายผมโดดน้ำคนแรกเลย
ด้านนายวิรัชชัยสิริกุลอายุ หกสิบหก ปีคนขับเรือ
ได้ให้ปากคำยืนยันว่าไม่ได้ประมาท
แต่ระหว่างแซงเรือบรรทุกทรายทางด้านขวาซึ่งเป็นโค้งน้ำ
ปรากฏว่าคลื่นกระแทกเข้าลำเรือโดยเรืออยู่ระหว่างเรือทรายและตลิ่ง
ทำให้ท้ายเรือถูกดูดจากคลื่นจนเสียการทรงตัว
และหัวเรือเบนเข้าหาตลิ่งหน้าวัดสนามชัยจนล่มลง
พร้อมทั้งยืนยันว่าขากลับมีคนลงเรือจำนวนมาก
จนไม่สามารถห้ามปรามได้
โดยเบื้องต้นตำรวจภูทรพระนครศรีอยุธยา
แจ้งข้อหา สี่ ข้อหาประกอบด้วย
ขับเรือโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ขับเรือโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นบาดเจ็บสาหัส
ขับเรือโดยบรรทุกผู้โดยสารมากกว่าที่ใบได้รับอนุญาตกำหนด
และสุดท้ายคือใบอนุญาตขับเรือหมดอายุ